รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียกมาสองชั่วโมงกว่าแล้วนะนคร ขนาดเจ๊อยู่ที่นี่นะเนี่ย อืม เนี่ยแล้ว
เรียกมาสามสี่ทีแล้วจะให้ปอกส้มไม่กินนะ เรียก ไม่ได้ยินเลย ติดแต่ โทรศัพท์เบไปหมดแล้ว เออ ถ้าว่างก็ไปนะ โอ้โห พูดเพราะ อะไรของมันวะน่ะ เสื้อ เสื้อ อย่าเพิ่ง วาง

เรียกระเบิดตั้งหลายทีแล้วระเบิดไม่ได้ยินเลยเหรอ?
เรียกตอนไหนเจ๊อย่ามาใส่ร้าย อย่า

คุยกับใครก็บอกเจ๊เขาสิเขาถามอยู่เนี่ย
นี่มันเรื่องส่วนตัว แต่นี่มันในเวลา
ค่ะระเบิด คุยกับกิ๊ก

หมวยอึ๋มเนี่ยหมวย

หมวยแบบตาตีเลยตานี่อย่างนี้เลย

เจ๊นี่

นะอันนี้ไอ้ กินอาหารเหลาอะ

เฮ้ย

แต่แถวร้านเฉลิมเขามีขายเฉลิมไทยอะ เฉลิมไทย

ยังไงอะเราอะมีตังค์เลี้ยงเขาเหรอ?

นัดเขาแล้วเจ๊ให้ฉันเบิกเงินหน่อยสิ

โอ้ ส้มยังผ่อนแล้วชีวิตพวกเราจะอยู่ยังไง เอา เอาเงินไหนมาให้เบิก

แต่ถ้าอาหารจีนราคาดีมันก็มีอยู่นะ โต๊ะจีน
ไม่ใช่โต๊ะจีน ต้องไปนี่แถวเยาวราช อะไร

มันเขาไม่กินริมถนนนี่เขาจะกินอาหาร
ถ้าจะกินกลางถนนเดี๋ยวก็รถชนตาย

เขาจะกินอาหารเหลากินในภัตตาคาร
ประทัดไงประทัด ประทัด อะไรนะ

ร้านดังมันก็มีหลายร้าน ใช่
แล้วเจ๊ เจ๊แนะนำให้สักร้านดิ

เมนูดังเยาวราชสามเมนูนี้

ว่าเมนูไหนถูกที่สุด

ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหาร
จากร้านดังเยาวราชสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด
สอง ซุกี้แห้งหมูร้านครัวพรละไม
แกงกะหรี่หมูร้านแกงกะหรี่นายโย
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ
ก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ขอบคุณบิลล่ะ

กระรอกน้อยคุณออฟสุพนา

ไม่กลัวหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวมีแค่แปดข้อค่ะ
หลังจากเมื่อวันนี้คุณอ๊อฟสุพนัท
ได้ขอเข้ามาท้าด่วนเงินแสนกับเรา
แกงป่วนของเราเลยจัดข้อแรก
เป็นคำถามหอมหวาน
อย่างมะพร้าวสามแบบมาให้
งานนี้คุณอ๊อฟจะตอบได้หรือไม่
ไปชมกันต่อเลย
กลัวไหมสำหรับคำถามแรกของคุณมะพร้าวเนี่ย
คิดว่าไม่กลัวครับเพราะว่าเป็นคนชอบไปปฏิบัติธรรม

แล้วทีนี้เนี่ย ที่เนี่ย แม่ชีเขาจะแบบคือเขาท่าน จะ อ๋อที่มีแม่ ชี เสถียร ให้นั่ง บนมะพ
ท่านจะให้ดื่มน้ำมะพร้าวทุกวัน

ลูกไอ้นี่เนื้อเขาก็เอาไปทำอาหารได้ของหวานได้ของเขาได้คันได้เป็นกะทิได้
อย่างเผานี่ก็ดื่มน้ำได้ทานเนื้อได้
อร่อยมากแล้วก็ถูกที่สุด

มะพร้าวอ่อนก็ ทำได้ทุกอย่างดื่ม

วายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ อ่า

เชิญทั้งสามคนเข้าไปด้านในก่อนนะคะ จ้าจ้า

บาทหยอดมะพร้าวเผามา

ยี่สิบบาทจอ ก็มาดื่ม อ๋อมีหน้ามันก็รู้ทุกลูกดิ

ถ้าตอบแล้วแต่ศรัทธามีสิทธิ์กลับบ้านสูงมาก

เอาผมเดาจากจากความไม่รู้ของผมก่อนเลยนะ ค่ะ
มันอยู่ที่กระบวนการครับว่า

ผมก็เดาว่ามันคงจะถูกสุดอะ น่า ค่ะ
แค่แบบปอกปอกปอกปอกแล้วก็ตั้งขาย
เพราะนั้นคิดว่าน่าจะเป็น

มะพร้าวแก่ค่ะนะคะ
นี่คือมะพร้าวที่คุณอ๊อฟสุพนัทไม่ได้เลือก

และเป๊กจะเฉลยที่มะพร้าวเผาที่คุณอ๊อฟไม่ได้เลือก

มา มะพร้าวอ่อน นี่สี่สิบทำไงอะ

เป็นไปได้ไหมว่ามะพร้าวอ่อนจะถูกกว่ายี่สิบห้า
และมะพร้าวอ่อนลูกนี้ราคาอยู่ที่
ถูกกว่าสิ ยังไงอะ โอ้โห คุณออฟคะมะพร้าวอ่อนเป็นมะพร้าวที่ราคาถูกที่สุ

แต่หล่อด้วยเก่งด้วยเสื้อลายกล้วยช่วยได้
รับราคาสองพันบาท กล้วยกล้วยกล้วยกล้วย

เป็น สี่พัน บาทค่ะแต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
นี่คือกระดาษอเนกประสงค์หรือที่เรียกรู้จักกันคือ
กระดาษพระชู่เฮ้ย ทิช ชู่ อ๋อพอดีเขาสึก ฮะ ทิช ชู่ ค่ะ

แพ็คหนึ่งเป็นหกม้วนฮะ ครับราคาถูก ค่ะ
ของน้าเป็นกระดาษเช็ดหน้า มีสี่กล่อง ค่ะ อ่า
ของผมกระดาษเช็ดปากครับผม
แพ็คหนึ่งหกชิ้นนะฮะเนี่ยหนึ่ง
สองสามสี่ห้าหก แบบนี้เห็นบ่อยที่โต๊ะจีนเนาะสีชมพู ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ราคาไม่แพงไงก็ถึงใช้กันทุกที่ เออ ค่ะนี่คือคำถามข้อที่สองของคุณออฟสุพนัทค่ะ
มูลค่า สี่พันบาทค่ะกระดาษทิชชู่ทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุด คะ ยังยัง เป็นคนชอบเต้น
เอาละค่ะขอบคุณอันนี้เต้นแล้วเหรอฮะ เต้นแล้ว
นี่คนหรือกุ้ง ทำไมอะ กุ้งเต้นเหมือนกัน พอๆกับทิชชู่ฮะ
คุณออฟ เอาละค่ะคุณออฟคะเลือกอะไรคะ ครับ เอาไอ้ตัวนี้แหละ
งั้นเป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะกระดาษอเนกประสงค์แบบแพ็คหกม้วนค่ะที่คุณออฟไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาท
เยอะด้วยฮะม้วนหนึ่งใช้ได้นานเหมือนกัน อะ นี่คือกระดาษทิชชู่ที่คุณอ๊อฟเลือกนะคะแพ็คสี่กล่องนะคะราคาต้องถูกกว่า
เท่าไหร่ เจ็ดสิบห้าบาทต้องถูกกว่าเจ็ดสิบห้านะและราคาอยู่ที่
ถูกกว่า

และมาดูสีชมพูที่คุณออฟลังเลตั้งแต่แรกนะคะ

แต่มันเยอะไง ก็เลยไม่เอา

สรุปแล้วแพงสุดเลยเหรอสีชมพูแพงสุดเลยและกระดาษเช็ดหน้าแบบ

ราคาถูกที่สุ ด โอ้ ย

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือพุดดิ้งยี่ห้อโคคอนค่ะ
อร่อยมากค่ะอันแรกตรงนี้นะคะคุณอ๊อฟสุพนัท
เป็นพุดดิ้งโยโกบารสผล
ไม้ค่ะอันที่สองค่ะเป็นพุดดิ้งรวมรสค่ะ
อันที่สามนี้เป็นพุดดิ้งรสผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวแบบแพ็คหก

คำถามข้อที่สามข้อนี้มูลค่า แปดพัน บาท
ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะคุณออฟ
ดูได้ เดี๋ยวเล็งก่อนนะเล็งก่อนนะ
อ่าเห็นไหม
อ้าว มันก็คงจะต้องตัดสินใจกันหน่อยแล้

ถือว่าเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับคุณอ๊อฟไหมเนี่ย
หนึ่งผมไม่เอาอันนี้แล้ว ทำไมอะเพราะอะไร ผล

มันดูแข็งแรงน่ากินกว่าใครใครเขาไง ตอน อ่า

ซื้อช็อกโกแลตมาดูดปูดปูดปูดแล้วก็ ทิ้งอะไรเงี้ยมันเป็นแค่ซองพลาสติก ค่ะ

เลือกเลยนะคะงั้นเป๊กจะเฉลยที่อันสุดท้ายตรงนี้ค่ะ

เรามาดูที่ราคาเริ่มต้นกันนะคะคุณอ๊อฟสุพนัท

และราคาอยู่ที่

และอันต่อมาที่คุณไม่ได้เลือกค่ะพุดดิ้งรวมรสค่ะ
ราคาอยู่ที่ สี่สิบห้า

และโยโกบาเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้คุณอ๊อฟสุพนัทสะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

เป็นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะแต่ว่าคำถามน่ารักเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

โอ้ นะ อะไรกัน
ผมจะขอลาออกจากประชาชนไปเป็นราษฎร

มึงพูดจริงหรือเปล่า กูจะได้บอกเจ๊
ชมเป็นราษฎรมันก็เหมือนกัน

ไม่เอาไม่ลาออกนะครับคุณบอล
ถ้าขาดคุณบอลไปแกงป่วนเราก็จะไม่ครบนะสิครับ
ว่าแต่คำถามข้อที่สี่ของคุณอ๊อฟจะเป็นอะไร
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ